พาไปดูคลิปนี้ค่ะรถคันเดียวเสียวกันทั้งถนนเลยนะคะ
รถกระบะบรรทุกกล่องมาอาจจะไม่ได้หนักมากแต่มันท่วมกระบะเลยไงคะ
เวลาจะเบี่ยงซ้ายทีเบี่ยงขวาทีเนี่ยไอ้เจ้ากล่องเนี่ยมันก็เอ็นตามไปด้วย
ไปดูคลิปนี้กันนะคะ

โหดูป้าเขายังแบบยังกลัว
เตรียมเลยเตรียมไปเก็บเลยป้า

จังหวะจะแซงรถบรรทุกคุณสืบสกุล
มันน้ำหนักมันเอียงมาทางซ้าย

แล้วคนที่ขับตามไปลุ้นกันตัวโก่งเลยนะ

ถ้าคุณโรสลินเนี่ยขับรถแล้วมีรถบรรทุกเนี่ย

กลัวจะเกิดอุบัติเหตุไปเบียดกันไปเฉียวกัน
เห็นไหมมันเอียงขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชม

ผ่านได้นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าครั้งนี้ผ่านได้

พร้อมกับระบุข้อความบอกว่ายิ่งใหญ่เอามาก
รถบรรทุกกล่องขนาดนี้ถึงจะมีน้ำหนักเบาก็ทำให้ผู้ร่วมทางเสียวกันไปทั้งถนนนะคะ
ทีนี้หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตมาเลยค่ะ
มาแสดงความคิดเห็นบอกว่ารถคันนี้บรรทุกเกินยังไม่พอ
ยังวิ่งแช่เลนขวาอีกมาครบแบบนี้
ตำรวจน่าจะจับปรับนะเพราะอันตราย
เราเห็นคุณผู้ชมเห็นตำรวจในท้องที่เห็นหรือไม่คะคลิปนี้
ท่านเห็นแล้วท่านจัดการด้วยนะคะ
ทีนี้ชาวเน็ตบางส่วนบอกว่าทุกวันนี้การบรรทุกของขนของเนี่ย
รถบรรทุกไม่สนใจกฎหมายกันเลยเอาแต่ธุรกิจของตัวเอง
ชาวเน็ตบางส่วนไปแสดงความคิดเห็นบอกว่าผมเคยคุยกับคนขับรถบรรทุกนะ
เขาบอกว่าเท่าแก่ต้องการแบบนี้เพราะไม่ต้องวิ่งหลายรอบ
ซื้อสติ๊กเกอร์รายเดือนสวยไง
ซื้อสติ๊กเกอร์รายเดือนเพื่อแลกกับการบรรทุกน้ำหนักเกินแบบนี้ค่ะ
แปะสติ๊กเกอร์พิเศษนี้ไว้ก็ไม่ถูกจับเนี่ยเหรอฮะ
ฉลุยเลยนะคะไม่ต้องโดนตรวจ
แต่มันเอียงแบบนี้นะรถอะไรขนเยอะฮะ